ในช่วงนี้นะครับมาติดตามการประมวลเหตุการณ์และบรรยากาศ
ที่เกิดขึ้นในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ที่ไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมมาตั้งแต่ในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
บรรยากาศที่วัดเทพศิรินทราวาสนะครับเขตป้อมปราบศัตรูพร่าย
กรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาก่อนการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ประชาชนจากทั่วสารทิศต่างพร้อมใจกันสวมชุดไว้ทุกสีดำ
เดินทางร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก บางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัด
เพื่อจับจองพื้นที่ในบริเวณวัดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์
โดยเจ้าหน้าที่จัดพื้นที่ไว้สองโซนครับโซนที่หนึ่งบริเวณพระเมน
สำหรับคณะบุคคลสำคัญ และโซนที่ สอง บริเวณสนามหญ้าพระศรีมหาโพธิ์สำหรับประชาชน
นะครับ นางสมจิตสุรเสียงอายุ เจ็ดสิบ ปีเดินทางพร้อมคณะจำนวน สิบเจ็ด คน จากจังหวัดขอนแก่น
ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคต่อการเดินทางมาถวายราชสักการะ และวางดอกไม้จันทน์ที่วัดเทพศิรินทราวาส
เพราะว่าเปี่ยมไปด้วยใจที่มุ่งมั่นครับ
ก็ตั้งใจ อยากมาร่วมนะคะอยากมี มีส่วนค่ะ มาร่วมในงานพระราชทานเพลิงทั้ง
ที่จังหวัดขอนแก่นเราก็ทุกวัดก็มีสถานที่ให้วางดอกไม้จันทร์
แต่เราอยากมาที่จุดนี้มากกว่าค่ะมาสถานที่ที่ที่ พระราชทานเพลิงจ

แม่ชีเจตนิพิษรัชตะกิจมณีรัตนานะครับ
เดินทางมาพร้อมคณะแม่ชีจากวัดป่าสุขโตจังหวัดชายภูมิ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
เนื่องจากเริ่มสายศรัทธาต่อสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
ศรัทธามากค่ะเพราะว่าพระองค์ท่าน มีพระเมตตาสูงมากค่ะ
ก็เลยไม่เคยมาพอมีโอกาสเช่นนี้ก็เลยอยากมากราบนมัสการเป็นครั้งสุดท้าย

เด็จพระสังฆราชพระยานสังวรนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ทุกคนรวมแรงกายแรงใจนะคะ
มาช่วยกันจัดงานให้สำเร็จรุ่ล่วงด้วยดี

ร่วมแรงกายร่วมแรงใจมาก็
ขอผลบุญนี้น้อมถวายพระองค์ให้มีสู่สวรรคาลัยนะคะ
สำหรับบรรยากาศด้านนอกบริเวณริมถนนกรุงเกษมนะครับ
มีคณะครูผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินครับ
และพุทธศาสนิกชนแต่งกายชุดดำนั่งอย่างสงบตลอดสองข้างทาง
ซึ่งเป็นเส้นทางเคลื่อนริ้วขบวนอัญเชิญพระโกศพระศพมาจากวัดบวรนิเวศวิหาร
เนื่องจากว่าริ้วขบวนนั้นได้ผ่านมาถึงตรงหน้านะครับ
ได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายดอกไม้จันทร์บริเวณสนามย่าพระศรีมหาโพธิ์โดยจะแบ่งเป็นสองช่วง
ช่วงแรกเริ่มตั้งแต่เวลาช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ

ทั้งนี้ประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์
จะได้รับของที่ระลึกประกอบด้วยที่ขั้นหนังสือแผ่นพับและหนังสือพระสังฆราช
นอกจากนี้ได้ตั้งเต็นต์สีขาวมีเก้าอี้ให้พระคณะสงฆ์แม่ชี
และประชาชนที่มีจิตศรัทธาได้เข้าร่วมในพระราชพิธีรอบพระอุโบสถ
เพื่อให้ประชาชนได้รับชมการถ่ายทอดงานพระราชพิธีในครั้งนี้ครับ